กันต่อสำหรับทีมชาติไทยนะครับที่จะต้องลงแข่งขันวันพรุ่งนี้แล้วครับ
ในศึกอาเซียนคลับรอบแบ่งกลุ่มของสายเอนัดที่สามนะครับ
สองเกมแรกเราเอาชนะทางตีมอร์เกมเปิดสนามมาสอง
แล้วก็ถล่มพม่าไปอีก สี่ศูนย์ นัดที่สาม
เจอคู่แข่งที่ยากขึ้นก็คือฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก็คาดการณ์กันว่าทางฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นแล้วก็มารับ ให้กับทีมชาติไทยได้เปิดเกมบุกไม่ได้เหมือนสองเกมก่อนที่เขาเจอสิงคโปร์แล้วก็เจอทางตีมอร์เนี่ยเขาก็บุกสู้ฉะนั้นเนี่ยนะครับทีมไทยเองต้องดูว่าจะปรับแผนอย่างไรเนื่องจากว่าเวลาในการพักมันค่อนข้างจะน้อยกว่าในช่วงสองเกมแรกนะครับมีเวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้นเมื่อวาน recovery วันนี้ต้องขึ้นเกมแล้วครับที่จะใช้ในการเจอกับทาง

ที่ไม่ได้ใช้งานในเกมเจอกับทางพม่าลงซ้อมแบบเข้มข้นนะครับแล้วก็จะดูว่ามีโอกาสไหมที่จะสตาร์ทเป็นตัวจริงไปเลย
ส่วนทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่ทำประตูในนามทีมชาติชุดใหญ่ ในเกมเอาชนะทางพม่าไป สี่
เจ้าหญิงก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทีมนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มก็จริง
แต่ยังคงต้องเล่นเต็มที่อย่างต่อเนื่องเกมกับฟิลิปปินส์
หากได้ลงสนามก็พร้อมจะทำเต็มที่ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตอนนี้ถึงจุดพีคที่สุดในชีวิตหรือยัง
หลังจากเพิ่งย้ายชนบุรีมาอยู่กับทางบีจีรวมทั้งฟอร์มในสนามก็ยอดเยี่ยม
ต่อเนื่องทั้งในลีกแล้วก็ทีมชาติยิมก็ตอบสั้นว่าไม่รู้นะครับ
แต่ว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไปครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับตอบตอบไม่ได้เหมือนกันครับ
ก็พยายามทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดครับ
น่าจะเป็นเกมที่ยากขึ้นครับ แล้วก็น่าจะไม่ง่ายเหมือนเกมที่แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ
ก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับไม่ได้ตั้งเป้าอะไรมาก
ก็ ต้องขอบคุณเพื่อนพี่ๆร่วมทีมครับที่ ทำให้เรา เล่นง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ส่วนโจทานเข็มดีกองหลังทีมชาติไทยในวัย สิบเก้า ปีนะครับ

มีอาการโรคกระเพาะอาหารแล้วก็กรดไหลย้อน

ธรบุญมาทันกฤษฎากาแมนแล้วก็สหรัฐอยู่เย็นเป็นพิเศษ

การที่ไปเล่นในเจลีกกับมารินอสมาก็ยกระดับมาตรฐานของตัวเองอยู่แล้ว
มาเล่นเจอกับระดับอาเซียนก็ให้สิบคะแนนเต็มเลย
ส่วนสหรัฐก็ปรับคาแรคเตอร์เพิ่มสปีดในการเล่นของตัวเอง
หลังมีคนบอกว่าเล่นช้าในเกมแรกกับตีมอร์
แต่ว่าเกมกับเมียนมาสปีดบอลเร็วขึ้นเคลื่อนที่ดีขึ้นเพรสซิ่งด้วย
แล้วก็พลิกบอลขึ้นหน้าตลอด
ส่วนกิจสดากาแมนยืนตำแหน่งได้ดีมีสมาธิในเกมตลอด
แล้วก็โฟกัสกับเกมมีความรวดเร็วความแข็งแกร่งแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ
สำหรับนักเตะฟิลิปปินส์ชุดนี้ที่ค้าแข้งในไทยมีเจ็ดคนด้วยกันนะครับ
แต่ว่าเลขสองเนี่ยก็จะมีการย้ายทีมนะครับทั้งสองคน
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะอยู่ทีมไหนในไทยลีกนะครับ
จะได้ย้ายไปเล่นกับทีมไหนส่วนสองแนวรับที่ค้าแข้งในไทย
นั้นก็ไม่มีชื่อนะครับในทีมชุดนี้ครับ